การนี้ก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนค่ะ
ถนนราชพฤกษ์แถวจรรย์สนิทวงศ์สิบ

เก้าอี้เบอร์เรอเลยหล่นลงมาจากรถกระบะบรรทุกของ
แล้วไปกระแทกกับรถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามมา

คือล้มเกือบจะไปอยู่ใต้ท้องรถบรรทุกอะ

แล้วก็ล้มลงไปกับถนน

นี่นี่เห็นไหมเกือบจะเข้าไปใต้ท้องรถบรรทุก

กับความประมาทของคุณที่บรรทุกของ
โดยไม่มีอะไรมาคลุมมาลัดมา

เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงเมื่อวาน
วานถนนราชพฤกษ์ตัดผ่านถนนบางแวกจรัญสนิทวงศ์สิบสามมุ่งหน้าขาออกไปทางตลิ่งชัน
ครับวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ก็เลยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะตอนเวลาประมาณบ่ายสองโมงห้าสิบหกนาทีจะเห็นรถกระบะ
นี่นะคะ มีคอกเหล็กสองข้างบรรทุกของมาเต็มเลยแล้วเก้าอี้ร่วงตกลงไปแบบนี้ ครับ
คนเจ็บล้มอยู่ นี่ภาพอีกมุมหนึ่งนะคะคือคนเจ็บล้มใกล้รถบรรทุกมาก
เกือบจะเข้าไปใต้ท้องรถบรรทุกรถบรรทุกกำลังวิ่งอยู่ด้วยน่ากลัวจริง
แล้วประเด็นคือรถกระบะคันนี้ก็ขับไปเลย ไปเลยค่ะ ไปเลยเหรอ
ไม่จอดเลย เออหรือเขาจะบอกว่า เขาก็ไม่รู้ อืมไม่รู้หรือยังไงหรือ ไปเลย
ว่าของตกแต่แหมนี่ดูภาพนี้มุมนี้เห็นไหม คุณบรรทุกมาเต็มเลยอะ ค่ะ
แต่ว่าในรถกระบะอาจจะมีคนนั่งข้างคนขับด้วยนะคะแล้วคุณผู้ชมลองสังเกตดูเหมือนคนนั่งข้างคนขับเขาเปิดกระจกนะ
อ่าใช่นี่ นี่จะเห็นหน้าเขาแวบอะ หลังรถเขาบรรทุกอะไรมาบ้างก็มีพวกเก้าอี้ใช้แล้วอะไรแบบเนี้ย
แต่มันเต็มรถเลยพี่อุ๋ยแล้วมันไม่ได้มีผ้าคลุมไม่ได้มีอะไรรัดแบบให้มันปลอดภัยอะ
อย่างนี้ต้องคลุมฮะต้องคลุมกันของตกครับ ดูสิเราสอบถามคนเจ็บนะคะ
นายปียพงศ์ทำดีอายุสามสิบสามเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุก็ใช้ความเร็วอยู่สักประมาณ
แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาเห็นแล้วแหละว่ามีสิ่งของขนาดใหญ่อะไรก็ไม่รู้
ปลิวมาจากหลังรถ กระบะ แล้ว ก็พุ่งมาที่รถจักรยานยนต์ของเขา ไม่มีทีท่า ว่าจะอะไร
แต่มันระยะประชิดมากหลบไม่ทันจริงจริงชนเต็มเต็มชนกับของสิ่งนั้นเต็มเต็ม
เขาบอกตอนนั้นวินาทีนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร
แต่ชนไปเต็มเต็มกระบะคันนั้นไปเลยค่ะ ครับ
ไม่จอดไม่ย้อนกลับมาดูไม่อะไรพลเมืองดีจอดรถช่วย
เรียกกู้ภัยให้มาช่วยอัดคลิปไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สนภาษีเจริญคือในคลิปอะค่ะ
เห็นป้ายทะเบียนรถกระบะไม่ค่อยชัด คุณผู้ชมลองช่วยดูนิดนึงนะคะ
หรือว่าถ้าใครผ่านเส้นทางตรงนั้นในช่วงเกิดเหตุเนาะ ครับ
เผื่อมีกล้องหน้ารถมีอะไรบันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ย
คุณผู้ชมดูนะคะคือมันไม่ค่อยไม่เห็นป้ายทะเบียน
คนก็เลยช่วยกันโพสต์คลิปเนี้ยแล้วมีการประกาศด้วยนะว่า

อาการบาดเจ็บตอนนี้นะคะขาซ้ายหัก
ข้อเท้าฉีกแผลถลอกเต็มตัว
ต้องรอดูอาการอีกสองสัปดาห์

รถกระบะคันนี้ต้องรับผิดชอบค่ะ
เพราะคนเจ็บเขาบอกว่าเขาไม่มีประกัน
มีอาชีพค้าขายไม่ใช่พนักงานประจำอะไรเลย
และค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการรักษาตัว

แบบนี้รถกระบะคันนี้จะมีความผิดตามกฎหมายยังไงบ้าง

นายนิติธรแก้วโตทนายเจมส์บอกว่า
เป็นความผิดตามพรบจราจรทางบกค่ะ

หรือปรับไม่เกิน ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท

สามารถบรรทุกสูงได้ไม่เกิน สามจุดแปด เมตร
กรณีที่รถมีความกว้างเกิน สองจุดสาม เมตร
และต้องป้องกันไม่ให้สิ่งของตกหล่นนะคะ

ทำสิ่งของตกหล่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ

จำคุกหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
แต่ถ้าหากว่าได้รับอันตรายสาหัส

จำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาท

ที่เกิดขึ้นกับชีวิตร่างกายและทรัพย์สินตามประมวลกฎหมายแพ่งด้วย
ข้อหามีทั้งโทษจำมีทั้งโทษปรับและต้องชดใช้ค่าเสียหาย
ผู้กำกับสนภาษีเจริญก็เลยบอกว่า
ฝากหน่อยนะคะเชื่อว่าคนขับรถกระบะน่าจะเห็นคลิปนี้น่าจะเห็นข่าวนี้
ทางที่ดีมาพบตำรวจจะดีกว่า
ดีกว่าที่คนไปแจ้งเบาะแสแล้วตามไปจับคุณถึงบ้าน
มันจะดูไม่ดีเพราะยังไงคุณก็ต้องรับผิดชอบอะ
คือตัวเขาเองหรือว่าคนที่รู้จักเขาเนี่ยผมว่าเห็นคลิปก็จำได้

เห็นคลิปก็จำได้ว่าโอ๊ยรถของเรานี่เองวันนั้นน่ะ
นะคะมารับผิดชอบจะดีกว่าค่ะ